นี่มาดูเรื่องนี้ปรากฏว่าพระท่านออกมาบิณฑบาต
แต่พระท่านก็งงอยู่เอ๊ะตอนนี้อัตมาอยู่บนดวงจันทร์
หรือว่าบนดาวอังคารหรือเปล่า เจอนักบินอวกาศเยอะเหรอคะ?
นักบินอวกาศมาใส่บาทคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันนะครับ
พระท่านก็อำนวยพรให้นะ คือดิฉันกำลังดูอยู่พระท่าน
ไม่หลุดขำใช่ไหมคะ ท่านก็คงบอกว่าน่ารักดีนะฮะแต่ท่านก็คงงงตัวท่านเอง
บอกว่าอัตมาอยู่ที่ไหนนะอยู่บนดวงจันทร์ดาวอังคารหรือเปล่า
ทำไมมีนักบินอวกาศมาใส่บาทแบบนี้

แต่ว่าคุณแม่ของน้องคนนี้บอกว่า
ใส่ชุดนี้มันยังพอจะป้องกันอะไรได้บ้างไงคุณ
ป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ตัวลูกเนี่ยนะฮะ
เด็กหญิงคนนี้คือเด็กหญิงชัชยาเดียวตระกูล

ก็ยังดีนะใช้เป็นเครื่องป้องกันได้เวลาออกนอกบ้านไปซื้อของตลาดสดเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ก็ไปกับแม่แล้วก็หูทุกคนเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าจ้องมองกัน

หนูเห็นเขาโพสต์ขายชุดนักบินอวกาศสำหรับเด็ก
หนูก็เลยรบแม่ซื้อให้หน่อยนะฮะจะได้ป้องกันตัวหนู
แล้วก็เด็กแค่นี้คุณฝากให้กำลังใจ
ฝากให้กำลังใจผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ขอให้หายไวๆแล้วก็ขอขอบคุณคุณหมอ
คุณพยาบาลบุคลากรด่านหน้าทุกคนที่ทุ่มเทเสียสละต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า
นะฮะหนูมองว่าคุณหมอพยาบาลเนี่ยเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เลยนะฮะ
ฟังเสียงน้องจ้าจ๋านะฮะแล้วทำไมถึงแต่งชุดเนี้ยโรค
นะ เออการคุณน้องตอบคำถามเหมือนนางงามเลยจริง

ป้องกันต้องเริ่มจากตัวเองนะฮะเห็นน้องจ้าจ๋าแล้วใส่ชุดอว
ต้องเชื่อผู้คนมากมายหนูจึงบอกให้ตามยูทิศแบบหนูให้ค่ะ

ชุดอวกาศมาแต่ขาเต๋อนะ เดี๋ยวนะมันเป็นทรงขาสั้นเหรอมันเป็นทรงแบบขาสามส่วนเหรอ
เหตุผลที่เป็นทรงขาสามส่วนขาเต่อแบบนี้เพราะอะไรอยากรู้ไหม ถ้า ทำไมคะ

ฟังเขาเล่าเองนะฮะในติ๊ก
ต็อกของเธอนะฮะ
กูกลับบ้านยังไงรถยังไงเดี๋ยวกูพาไปดูมึงตามกูมา

ไม่เห็นไหมป้าอยู่ข้างหลังร้านกูเองมึงไม่ต้องไปหาซื้อที่

เยอะเองว่าอะเดี๋ยวกูเปิดประตูแล้วกูเปิดประตูแล้วกูเปิดประตูแล้วกูเข้า
แล้วมึงให้กำลังใจกูหน่อยโอ้โหกูกูกูจะเข้าไม่ได้เนี่ยโอ้ยตายแล้วกูเข้าไม่ได้
เอากูเข้าไปได้กูเข้าไปได้กูจะปิดประตูแล้วนะกูจะปิดประตูแล้วนะโอ้โหโอ้โหปิดประตูตำรวจจะจับกู

เอากูจะคาดเข็มขัดแล้วนะกูจะคาดเข็มขัดแล้วเดี๋ยวแม่งจับกูถ้ากูไม่คาดเข็มขัดแล้วกูคาดแล้วกูคาด
แล้วกูฆ่าแล้วโอ้กูฆ่าสำเร็จโอ้ โอ้ยมัน
ไปไหมคุณ ทำไมมันทุลักทุเลอะไรแบบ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
ชีวิตมันลำบากลำบลอย่างนี้นะฮะแต่ว่าเหตุผล

แต่มันไม่มีสั่งไปสั่งมาเอ้าได้ของเด็กมา

แต่ขายาวขายาวล้นชุดออกมาแบบนี้
เวลาจะขึ้นลิฟต์ขึ้นได้คนเดียวเพราะว่าเพื่อนขึ้นไม่ได้แล้ว

ก็เป็นสีสันในช่วงที่เราต้องมีการใช้ชีวิตแบบใหม่
ก็อยากจะดูอะไรแบบนี้ที่มันแบบเบาบ้าง
พยายามนะพยายามจะหาอะไรที่มันเรียกรอยยิ้มได้
เอามาเบรกอารมณ์เบรกความรู้สึกให้คุณผู้ชมได้ดู